ก็มีเปิดเผยออกมาเรื่อย ตอนนี้ก็ยังตามไม่เจอตัว
แล้วเรื่องราวแต่ละเรื่องที่ออกมามันหนักข้อขึ้นเรื่อยจริงคุณภาคภูมิ
คือไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีคนคนหนึ่งที่จะหลอกอะไรได้เยอะแยะขนาดนี้
นั่นน่ะสิ และมีคนหลงเชื่อได้เยอะขนาดนี้ นะครับ จริงค่ะ
ผู้ชายคนนี้คงไม่ต้องเท้าความอะไรมากแล้วเอาเป็นว่าก็กำลังรอฟังกันอยู่ว่า
เขาจะออกมาชี้แจงอะไรไหม หรือถ้าไม่ออกมาเลย
นั่นแสดงว่าต้องรอมีคนแจ้งความหรือว่ามีคดีครั้งเก่าที่ไล่ตามจับจนเจอ
แล้วถึงจะรู้ว่าตกลงเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ที่เขาออกมาแถลงเอ่อ
ออกมาเปิดเผยกันเนี่ย มันก็มีหลักฐานนะไม่ใช่ว่าออกมาเปิดเผยกันแบบ
กล่าวอ้างกันลอยอะนะครับอย่างล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
ท็อปหรือว่าเสียท็อปเนี่ยนะ เคยเอาเงินดอลลาร์สหรัฐไปจำนำกับคนไทย
เปลี่ยนเป็นเงินไทยมา เขาก็เห็นว่าเออคงจะเชื่อถืออะไรกันได้
ก็รับจำนำเอาไว้ แล้วยังไม่มาถ่ายคืนสักทีหนึ่ง
ก็เลยเอาเงินดอลลาร์เนี้ยไปเที่ยวที่จีน ค่ะ ปรากฏว่าถูกจับฮะ
จะเอาไปแลกเงินหยวนนะฮะ เขาตรวจสอบบอกเฮ้ยนี่ดอลลาร์ปลอม อืม
กว่าจะหลุดคดีมาได้แทบตาย ใช่ ผู้เสียหายให้ข้อมูลนี้กับทีมข่าว โอ้ซวยเลยอะ
ไทยรัฐทีวีด้วยนะครับเราได้โทรไปสอบถามว่าเออตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงครับเธอชื่อเฟิร์นกันแล้วกันนะเธอบอกว่ารู้จักกับในท็อป
เพราะว่าในท็อปเคยไปดูคาซิโนที่ต่างประเทศซึ่งคาซิโนเนี่ยเป็นของลุงของเธอ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งก็นามสกุลดังอะนะแต่ไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกันอ่า
มีเพื่อนของเธอเนี่ยแนะนำบอกว่าในท็อปเนี่ยอยากมาเล่นการพนันที่คาซิโน
ก็รับเอาไว้แล้วก็พาไปเล่น นายท็อปเอาเงินดอลลาร์สหรัฐ มาแลกชิปนะ
ตอนนั้นเป็นเงินปลอมด้วยนะเอามาแลกกับชิปแล้วก็เล่นพอเล่นได้
เอาชิปไปแลกเป็นเงินไทยแล้วก็เดินทางกลับไป แต่ทางคาซิโนเนี่ย
เขาตรวจสอบพบในภายหลังว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนี้ที่ในท็อปเคยเอามาแลกชิป
แล้วก็เล่นเล่นคาซิโนเนี่ยมันเป็นเงินปลอม ตอนนั้นเธอ ต้องใช้เงินไปเจ็ดแสน
ค่ะในฐานะคนพาในท็อปมาเล่นที่คาซิโน แต่เนี่ยคือมารู้ตอนหลังแล้วไงนะ
เงินดอลลาร์สหรัฐอันนี้มันของปลอมแล้วเธอต้องใช้เงินแทนเจ็ดแสนเนี่ยนะ
ท็อปเอาเงินดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐมาจำนำกับเธอ
ตอนนั้นเรทที่คิดเป็นเงินไทยก็คือหนึ่งดอลลาร์สหรัฐประมาณสามสิบห้าบาท
ท็อปขอจำนำสามสิบบาท ก็ถือว่าก็ได้กำไร
ก็ให้จำนำเอาไว้นะครับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐสามสิบบาทเอามาจำนำหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐก็ได้เงินไปสามแสน
บอกว่าตอนนั้นเธอใช้ปากกาตรวจธนบัตรนะ ไม่พบความผิดปกตินะ
แต่ไม่รู้จะตรวจทุกใบหรือเปล่านะแต่เธอบอกว่าลองตรวจแล้ว มันไม่มีความผิดปกติก็ไม่เอะใจ
ท็อปก็ยังเอาพวกภาพถ่ายยืนยันว่าโอ้โหเนี่ยผมอยู่กับกองเงินกองทอง
เงินไทยเงินดอลลาร์ทำธุรกิจหลายอย่างทั้งในไทยในต่างประเทศมาให้ดู
เธอก็เลยหลงเชื่อไง ให้จำนำไป ก็รออยู่นานนะในท็อปก็ยังไม่มาไถ่ไปคืนสักทีนะครับ
ไม่มาถ่ายดอลลาร์คืนสักทีช่วงนั้นเธอกับสามีจะต้องไปดูงานที่กวางโจของจีนพอดีนะครับ
ก็เลยเอาเงินดอลลาร์สหรัฐที่ในท็อปเอามาจำนำนั่นแหละเอาไปแลกเงินหยวนที่สนามบิน
ปรากฏว่าถูกจับฮะเพราะว่าเขาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเงินดอลลาร์ปลอม
เธอกับสามีถูกจับต้องขึ้นศาลรายงานตัวทุกเจ็ดวันนะ คือไม่ได้ถึงขั้นติดคุก
แต่ต้องไปรายงานตัวทุกเจ็ดวันในระหว่างการที่จะต่อสู้คดี
โดนยึดพาสปอร์ตไว้โดยทางการจีน มีการตรวจสอบประวัติมายังไทยนะครับ อืม
จนสืบทราบกันแล้วจนชัดเจนว่าเธอก็ถูกหลอกเหมือนกัน
แล้วเธอก็เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจนำเข้าส่งออกกับจีนแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
พอตรวจสอบชัดแล้วก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมา
เอ้ยเราไม่มีประวัติเสียหายแล้วช่วงนั้นเขากลับเมืองไทย
แล้วก็งานสแกมเมอร์หลอกลวงทั้งหมด ประเภทแฮ็กบัตรเครดิต ซื้อขายเช็คปลอม หลอกลวงทั้งหมดอะตามข่าวออกไปอะน่าน่าจะขยายผล เพราะว่าน่าจะมีผู้ร่วมกระบวนการเยอะอยู่
เป็นมิจฉาชีพที่แบบ หลอกได้ทุกรูปแบบ คือเป็นคนที่หลอกลวงได้ทุกรูปแบบ อืม
เป็นแก๊งสกิมเมอร์ก็ได้ เอารหัสบัตรอะไรเขาไปไปกดไปรูดอะไรพวกนี้นะ
เป็นแก๊งขายแบงค์ปลอมในราคาต่ำก็ทำ อ่าอย่างที่

ผู้เสียหายเล่าให้เราฟังฟอกเงินก็มีหลอกให้ร่วมลงทุนทำธุรกิจก็มี
เพราะฉะนั้นในท็อปเองถ้ายังไม่มีใครแจ้งความอะไรแบบไหนยังไง
สิบสาม บอกว่า เรื่องแบงค์ปลอมเนี่ยอันนี้มันก็ขยายผลทางกฎหมายได้นะ
ถ้าผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจ ไปแจ้งเบาะแสอะไรพวกนี้เนี่ย

ว่าเวลามีข้อมูลเปิดเผยออกมาเรื่อยแบบนี้แล้วทำไมเสียท็อปคนนี้ยังไม่ถูกดำเนินคดี
คือเบื้องต้นเนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า มันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเรื่องของช่อโกงคือผู้เสียหายก็ต้องไปแจ้งความไง
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีใครไปแจ้งความแล้วก็มีแค่คดีครั้งเก่าก็คือคดีเช็คเด้งสามคดี
ทางตำรวจบอกว่าคดีเช็คเด้งที่เสียท็อปกำมะลอคนนี้ไปโดนเนี่ยเสียท็อปเองไปเจรจาไปคุยกับผู้เสียหายจนจบเรื่องมันก็เลยไม่มีคดีไง
ซึ่งก็คือเงินที่คงจะได้จากแม่มาแล้วมั้งที่แม่บอกอะ แม่ก็โอ้โหลูกก็เอาไปจนแบบ ใช่ คือไปเคลียร์กับเขาได้จนเรื่องมันจบก็เลยเหมือนกับว่าก็เลยหลอกไปเรื่อยๆได้ดังนั้นตำรวจบอกว่าถ้าใครเป็นผู้เสียหายแจ้งความเถอะ
คือต่อให้ณขณะนี้นะ ถ้าในท็อปปรากฏตัวออกมาตำรวจก็ยังไม่รู้จะจับยังไงอะเพราะมันไม่มีข้อหาไง
ใช่แต่ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้มีช่องทางที่จะแจ้งข้อหาช่อโกง กับเสี่ยท็อปหรือในท็อปคนนี้แล้วนะคะแ ต่ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปบอกตำรวจนะ อืมนะฮะ
ตำรวจบอกเพราะว่าช่อกงคดีความมันอายุความค่อนข้างสั้นนะคะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแต่ทีนี้มันมีข้อมูลเพิ่มอันนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบก็คือเอาชื่อนามสกุลของในท็อปไปตรวจสอบถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อบ่อยนะ
เราก็เอาชื่อล่าสุดแล้วก็ย้อนดูเนี่ยเอาไปตรวจสอบว่าโอ้โห คุณผู้ชมชื่อของในท็อปเนี่ยนะไปปรากฏในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สำนักนายกรัฐมนตรี
ไปดูงานที่สำนักงานใหญ่ บริษัทชิโนคอนที่ประเทศจีน ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า

คือก่อนหน้านี้ถูกเปิดเผยว่ามีบัตรเป็นที่ปรึกษาของสำนักนายกใช่ไหม

ใช่แล้วไปดูงานจริงตามภาพในวงกลมสีเหลืองอะค่ะ

รายงานข่าวของเว็บไซต์บริษัทชิโนคอนส์บอกว่า
ท็อปได้พบกับในซือยันลินประธานบริษัท

ได้ไปแลกเปลี่ยนความเห็นแนวทางการร่วมมือกันในอนาคต

ในข่าวปรากฏชื่อผู้ชายอีกคนนามสกุลเดียวกันกับในท็อปอะค่ะ
เดินทางร่วมคณะไปด้วยไปในฐานะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านกิจการของรัฐ
และคุณผู้ชมคะบริษัทชิโนคอนส์เนี่ยนะคะ
เป็นบริษัทพัฒนาเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน
เป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลจีน
ก่อตั้งมาไม่ต่ำกว่าหกสิบหกปีอะค่ะ
เป็นบริษัทเก่าแก่ปัจจุบันเป็นกลุ่มบริษัทที่มีบริษัทลูกมากมายครอบคลุมหลายธุรกิจมาก
แล้วมันมีหน้าของในท็อปไปร่วมประชุมตามภาพนี้
คือก็คงมีคนไปดูงานเขาเยอะแยะไปหมดนั่นแหละนะ
เขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าไอ้คนนี้มันคือใครอะไรยังไง

อยู่ที่ว่านายคนนี้ไปในฐานะอะไร
ใช้วิธีอะไรถึงร่วมคณะกับเขาไปได้
มีความเคลื่อนไหวของในท็อปว่าไปดูงานบริษัทด้านรถไฟที่จีนด้วยนะคะครับ
ตุลาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่ครั้งนี้ไปในฐานะผู้ช่วยเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลไทย
อยู่ภายใต้บริษัทก่อสร้างการรถไฟจีนกลุ่มวิศวกรรมที่แปด
รายงานการดูงานบอกว่าในท็อปไปพร้อมกับคณะสี่คน
หน่วยงานด้านการรถไฟแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี

แล้วก็ในท็อปเนี่ยไปหารือกับผู้บริหารของจีน
เป็นฝ่ายที่ให้รายละเอียดและวิเคราะห์แผนการสร้างและพัฒนาระบบขนส่งทางรถไฟ
รวมทั้งความร่วมมือด้านการรถไฟระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวและพม่า
รายงานอ้างไปถึงการสร้างความร่วมมือระหว่างบริษัทจีนกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่คณะของในท็อปและบริษัทจีนได้หารือร่วมกัน
ข้อมูลมันออกมาเรื่อยแบบนี้จนน่าตกใจมากจริง
เป็นคณะที่นายท็อปติดเข้าไปก็แล้วกันแต่ไม่รู้ว่าติดเข้าไปได้ยังไง
ซึ่งเป็นหน่วยงานจดทะเบียนบริษัทของอังกฤษ
ระบุว่าในท็อปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริษัทลีโอลิงค์
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีที่แล้ว
บริษัทนี้จดทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก็คือสี่ปีก่อน
สำนักงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษเลยนะคะ
แต่ในท็อปออกจากตำแหน่งสิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
บริษัทนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าปลีกแต่ไม่ใช่ร้านค้านะคะ
ปัจจุบันยังเปิดกิจการอยู่แต่ไม่มีความเคลื่อนไหวทางธุรกิจ
ระบุว่าในท็อปเป็นคนไทยอาชีพนักธุรกิจ
มีที่อยู่ติดต่อบอกว่าอยู่ที่อาคารโอเทียนเซ็นเตอร์ในย่านจิมซาจุยของฮ่องกงอะค่ะ
ไม่รู้ว่าไปแอบอ้างชื่อเขา
หรือเป็นตัวในท็อปจริงแล้วใช้ชื่อนี้ไปดำรงตำแหน่งจริง

ไม่รู้จริง หรือจะหลอกลวงหรือจะอะไรยังไง
ท็อปคะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่ออยู่นะคะ

ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่
แต่ระยะสั้นสุดนะครับถ้านับเรื่องที่เป็นข่าวขึ้นมา

และรายงานข่าวบอกว่าที่ไม่มีใครกล้ายุ่ง
ก็เพราะว่าในท็อปมักจะอ้างภาพถ่ายคู่กับอดีตนายกทักษิณชินวัตรค่ะ
อันนี้เป็นรายงานข่าวบอกมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการอ้างนะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ ใช่ค่ะ